มีคลิปเหตุการณ์นี้ค่ะที่ตอนนี้ในโลกโซเชียลบอกเลยว่านี่คือเมียสองพัน

สองพันยี่สิบคือผู้หญิงคนนี้เขาอยู่กินกับสามีเป็นสิบปีแล้วนะ

แล้วไปจับได้ว่าสามีปันใจไปแอบคุยกับผู้หญิงคนอื่น

จับได้แล้วเธอทำยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมมาดูนะ
เธอถึงได้ฉายาว่าเมียสองพันยี่สิบอะเดี๋ยวดูคลิปเหตุการณ์ก่อน

อะไรของมึงก็มึง

ทำไมกูทำมึงไม่ได้
กูแปลกใจแล้วแปลกใจแล้ว นี่ไอ้วะ
จะเป็นครั้งสุดท้ายกูจะไม่ยุ่งกับมึงอีก
มีทุกอย่างไหม ครอบครัวกำลังไปได้ดี มึงไม่ชอบใช่ไหม
เราไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงนะคะ แต่คลิปนี้ผู้ที่เป็นเมียหลายๆท่านบอกว่า อืม
มันสะใจ มันโดนใจอีแม่จริง สามีน่วมเลยอะคุณผู้ชม
ลงไปกองกับพื้นอะ ก็คือจากเตียงไล่ลงมาถึงพื้นอะ
ลงไปกองกับพื้นโดนเมียอัดน่วมเลย
คุณผู้ชมที่เป็นภรรยาทั้งหลายมองยังไงคะ
พอจับได้ว่าสามีแอบคุยกับผู้หญิงคนอื่น
บอกรักผู้หญิงคนอื่นโอนเงินให้ผู้หญิงคนอื่น มันคือ
คือหลายคนนะถ้าไปดูในคอมเมนต์เนี่ยนะคะ

เขาก็จะคอมเมนต์เลยว่ามันต้องโดนแบบนี้
มันสมควรแล้วเนี่ยครอบครัวก็มี
ทำไมถึงปันใจยังโอนเงินให้เขาอีก
ก็วงเล็บอีกทีค่ะไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงค่ะ

ผู้หญิงคนนี้นะคะอายุสามสิบปีค่ะ

เปิดใจกับทีมข่าวของเรานะคะ
เธอบอกว่าที่ทำไปเป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบจริง
เพราะเธอรักฝ่ายชายมาก
ดูใจกันมาหกปี
แต่งงานอยู่กินกันฉันสามีภรรยาอีกสี่ปี
ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมารวมแล้วสิบปีอะค่ะ
เปิดร้านแต่งรถด้วยกันได้สี่เดือน
แต่ต้องมาเจอกับพฤติกรรมของฝ่ายชายที่คบซ้อน

ก่อนหน้านี้ยอมรับว่าฝ่ายชายก็มีเรื่องแบบนี้บ้าง

แต่เธอมาจับได้ระหว่างที่เดินทางไปกับสามี
เพื่อซื้ออุปกรณ์แต่งรถที่ตลาดภูนทรัพย์ในจังหวัดปฐุมธานี
สามีเนี่ยอายุน้อยกว่านะคะสามีอายุ๒๔

พอดีบังเอิญบังเอิญไปเปิดดูโทรศัพท์ของสามี
คือจะเอาโทรศัพท์ไปชาร์จแบตให้
แล้วเห็นข้อความเด้งขึ้นมาพอดีบอกคิดถึง
เริ่มด้วยคำว่าคิดถึงเลยลักษณะจีบกัน
เธอบอกว่าโอ้โหตั้งสตินะ
ตั้งสติรวบรวมข้อความที่เห็นจากหน้าแชททั้งหมดเหล่านี้
นี่ค่ะข้อความที่คุยกันนะ
มีเขียนคบกันไหมจำง่ายดี
ฝ่ายหญิงก็เลยบอกว่าโอ้โห
มาคุยกันหน่อยไหมเรียกสามีมาเลยมาคุยกันหน่อยไหม

โมโหนะคะก็ใช้ทั้งโทรศัพท์สลับมือเปล่า

โอ้โหครบมือ
โทรศัพท์สลับมือเปล่าแถมเท้าไปหน่อยหนึ่ง

บอกโมโหมากมันฟิลขาดจริง
เธอรู้จากฝ่ายหญิงว่าสามี โอนเงินให้กับผู้หญิงคนอื่น
แล้วเงินตรงนี้เป็นเงินที่เธอกับสามีช่วยกันทำมาหากินมา

แล้วเธอก็โทรเรียกคนที่ร้านขับรถจากนครสวรรค์ให้มารับกลับไป
นี่ค่ะเธอบอกว่าขอยืนยันแบบนี้นะคะ
ไม่ได้ ไปเรียกพัก พวกหรือเรียกคนอื่นมารุมสามีเธอนะคะ กูไม่ต้องลุก
เพราะว่าคลิปนี้สำนักข่าวบางสำนักบอกว่าโอ้โหฝ่ายหญิงไปเรียกพรรคพวกมา ลุมสามีอะไรแบบนี้เธอบอกไม่ใช่ เธอคน เดียว ล้วนๆเธอคนเดียวล้วนๆจริง จริงมี ร้าน มีทุกอย่าง
บอกว่าผู้หญิงคนนี้ค่ะที่มาคุยกับสามีเธอเนี่ยนะ
เคยมาที่ร้านแต่งรถซึ่งมีกล้องวงจรปิดติดอยู่
แต่เธอไม่รู้มาก่อนมารู้ทีหลังว่าทุกครั้งที่ผู้หญิงคนนี้มาที่ร้าน
กล้องวงจรปิดถูกถอดปลั๊กออกค่ะ
ยอมรับว่าถ้าคนที่ร้านเอาเรื่องนี้มาบอกเธอเธอก็คงไม่เชื่ออีกนั่นแหละ
เพราะว่าคนแถวนั้นเขาก็มองกันว่าโอ้โหเธอเป็นสามีภรรยาที่รักกัน
สามีดูแลภรรยาดีมากไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นหรอก
แต่พอมันมีเรื่องเงินเงินทองด้วยไง
ไม่ใช่แค่แอบคุยกับผู้หญิงคนอื่นไปบอกรักผู้หญิงคนอื่น
เรื่องเงินเงินทองทองทำมาหากินมาด้วยกันเปิดร้านแต่งรถมาด้วยกัน
เป็นความฝันของเธอที่เธออยากเปิดร้านแต่งรถแบบนี้
แต่กลับเอาเงินตรงนี้ที่ช่วยกันทำมาหากิน
เอาไปให้ผู้หญิงคนอื่นอะเธอบอกว่ามันไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะ มันรับไม่ได้ มันไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีอย่างที่คนอื่นคิดว่าเอ้ยเป็นเมียสองพันยี่สิบมันไม่ใช่พี่ บางครั้งการประคองครอบครัว
มันก็ดีแต่ที่แตกหักเนี่ยคือนี่แหละพี่เมย์รับไม่ได้ที่เอา
มาในบ้านเอาเข้ามาในร้านที่เราเป็นคนสร้างอะ แล้วก็เอาเงินไปให้เขา น้องผู้หญิงมีการติดต่อมาหาหนูนะพี่ขอโทษทุกอย่างอะไรเงี้ยแต่ว่าน้องผู้หญิงอะ ตั้งใจที่จะคุยตั้งแต่แรกเลยเพราะว่าน้องผู้หญิงรับรู้ว่าผู้ชายคนนี้มีภรรยานะคือหนู รูปโปรไฟล์ของ Facebook ก็คือรูปคู่

มันก็ต้องยังไงคือเขารู้อยู่แล้ว
แต่น้องเขาพูดกับหนูมาตรงเลยว่าเขาหลอก

เธอก็เลยบอกว่าฝากบอกไปถึงสามีหน่อยค่ะ
ว่าไม่ได้เครียดแค้นแล้วก็พร้อมรับคำขอโทษ
แต่ถ้าถามว่าจะให้กลับมาอยู่กินกันฉันสามีภรรยาอีกรอบนึง
บอกว่าไม่เอาแล้วไปจดทะเบียนหย่ากันเลยดีกว่า
เธอจะเป็นผู้หญิงโสดสตรองนี่ไม่มีสามีก็ได้อย่ามาทำกันแบบนี้
อันนี้ไม่ใช่เมียสองพันยี่สิบนะอันนี้ผู้หญิงสองพัน

ความเชื่อใจมันมันสร้างขึ้นใหม่ยากนะคะ